สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำนี้นะครับไปย้อนดูฟอร์มของชนาธิปกันหน่อยในการแข่งขันฟุตบอลเจลีกซึ่งเจนั้นเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ได้เล่นลีกสูงสุดของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเกมวันนี้สามารถพาทีมต้นสังกัดเก็บสามคะแนนได้ด้วยครับ
โดยเกมนี้ชนาธิปลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับครั้งแรก ในเกมเจลีกก็สตาร์ทเป็นผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับ
กลางสัปดาห์ก็เป็นสำรองในช่วงครึ่งหลังนะครับอย่างที่เราทราบกันในเกมลูวันคัพแล้วทำผลงานได้ดี
ให้ดูการนี้ด้วยน้ำหนึ่งศูนย์ก็เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับ
และนาทีสามสิบแปดทีมเยือนนะครับอุระวะมาเหลือสิบคน
จากจังหวะที่โทโมอากิมากิโนะถูกใบแดงนะครับ
กองกลางทีมชาติไทยก็ตัดสินใจยิงครับ และก็ถูกบล็อก
ดึงจังหวะเข้าซ้ายนะครับแล้วยิงหลุดออกหลังไปน่าเสียดายครับ
ระวะเนี่ยเหลือเก้าคนนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นเจ็บแล้วเปลี่ยนตัวครบสามคนไปแล้วครับ
เน้นเกมรับนะครับ มีจังหวะสวนกลับเป็นครั้งเป็นคราว
ลงมาเล่นแทนชนาทิพย์ และก่อนเวลาสองนาทีจังหวะนี้ครับ
ก็ย้ายมาเสริมทีมในช่วงเล็กที่สองพร้อมกับชนาทิพย์เนี่ยนะครับ การ

ติดต่อกันรวมถึงไม่แพ้ในเกมลีก
นัดติดต่อกันมีเพิ่มเป็นสิบเก้าคะแนน

จ่าฝูงของตารางในศึกเจลีกวันที่ห้าสิงหาคมนี้ก่อนนี้ก็เจอ
ลูวานครับแล้วก็เป็นทางซัปโปโรที่แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับรวมสองนัดแพ้ไปศูนย์ต่อสามมีโอกาสในการแก้มือในลีก

เล่นไปหกสิบสามนาทีดูตัวเลขกันหน่อยครับ
วิ่งทำความเร็ว สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เสียไปหนึ่งครั้งโดนทำฟาวไปหนึ่งครั้ง

แย่งบอลได้หนึ่งครั้งโดนแย่งบอลสามครั้ง

แล้วก็ได้ยิงสองครั้งติดบล็อกทั้งหมดนะครับ

หลังจบเกมเจก็บอกนะครับว่า

ตัวเองต่อไปรวมถึงระบบการเล่นที่นี่
ถือว่ามีวินัยค่อนข้างสูงครับ
จะเล่นโดดเด่นได้เลยนะครับแต่เราต้องเชื่อฟังระบบของโค้ชแล้วก็ เราต้องทำตามที่โค้ชบอกแล้วก็แล้วก็พยายามเล่นฟุตบอลเล่นเกมรับแล้วก็ ทีมทีมเราเป็นทีมเล็กเนี่ยเราต้องเล่นเกมรับแล้วก็ รอที่จะโต้กลับ ทิ้งท้ายกันด้วยผลฟุตบอล

บีซีเทโร ห้าต่อสอง ชลบุรีเสมอกับสุพรรณบุรี
เป็นหนึ่งต่อหนึ่งพัทยาชนะราชบุรีสามต่อ

กำลังแข่งขันนำอุบลยูเอ็มที
อยู่สามต่อศูนย์ก็เข้าสู่ช่วงท้าย